หาข่าวของนนกุลนนกุล
วันนี้มาแล้วคุณผู้ชมขาบอกเลยว่านี่

เป็นประเด็นที่หลายคนจับตากันมาก

เฉียดเฉียดชิวกันไปคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ไปยื่นไมค์สัมน้องต่อมาแล้วสัมเรื่องเพื่อนมานี่ก็พูดได้ไม่เต็มปากเท่าไหร่คุณผู้ชมนะ
แต่ว่าทิ้งบอมเอาไว้ว่าเออตัวเองเป็นผู้กลุ่มความลับเรื่องหัวใจของแม่แอฟนะ
เพราะว่าแม่แอฟเนี่ยมีมาปรึกษาเรื่องความรักอยู่บ้างแต่ว่านุ่มต่อเนี่ยไม่ได้พูดอะไรเยอะ
อยากจะให้เกียรติพี่สาวเป็นคนพูดก่อนโปรยมาขนาดนี้เอาละเมื่อวานนี้เจอนนกุลค่ะ
เหล่ากองทัพสื่อไปเลยค่ะทุบไมค์หานนกุลเลย
แท้จริงแล้วความสัมพันธ์ของนนกุลกับแม่แอฟอะไรยังไงกัน
แต่สุดท้ายก็ต้องพบกับความผิดหวังค่ะ

นนกุลบอกว่าไม่สะดวกตอบเรื่องส่วนตัวจ้า
แต่เขาน่ารักมากเขาก็แบบว่าไว้เขาพร้อมเดี๋ยวเขาจะพูดให้ฟัง
เจ้าตัวก็เดินจากวงสัมภาษณ์ออกไปเลยนะหลังจากที่สัมภาษณ์เรื่องงานเสร็จ
แต่ว่าเรื่องนี้เดี๋ยวเขาแบบให้สะดวกใจกว่านี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
หันมายกมือไหว้ขอโทษพี่นักข่าวด้วยนะเอ็นดูน้องนะ
เข้าใจน้องเหมือนกันแต่ก็เย็นก่อนนะคุณผู้ชม
นนกุลบอกว่าขอไปตอบเรื่องส่วนตัวในงานแน่
ยังมีหวังเห็นไหมก็คืองานวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้คุณผู้ชม
แล้วพี่แจ๊คพลอยรู้ไหมงานนี้เขาจะออกงานคู่กับแม่แอฟทักษะออน
เขาเปิดตัวเลยเหรอ
หรือว่าเปิดละครหรือว่าเปิดใจ

นักข่าวทุกสำนักกรุณาเจาะไมค์นนกุลและแอฟทักษะออน